คนเดียวใช่ไหม ขอบคุณมากมากเลย ใจมาก ครับครับครับ มึงยาดมให้

ไม่ไม่เคยเคยติดที่โรงพยาบาลระยองทีแล้วไง

เดี๋ยวนะฉีดโควิดสิบเก้าแล้วไม่ฉีดที่โรงพยาบาล

ดิฉันจะเรียกว่าหมอกระเป๋าป่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้ หรือว่าหมอรถตู้ เออหมออะไรสักอย่างนี่แหละเอา
เรื่องนั้นเดี๋ยวไปเคลียร์กันว่ามาฉี่ที่โรงแรมได้ยังไง
แต่ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะชื่อว่านางสวรรชนามีลาบอายุห้าสิบปีค่ะ
พอออกมาจากลิฟต์ได้โผล่กอดเพื่อนเลยเพื่อนเป็นพยาบาลค่ะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้
ภายในโรงแรมสตาร์ตำบลท่าประดู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ
สอบถามเธอนะคะเธอบอกว่า
คือยังอยู่ในตกใจค่ะพูดไปก็สั่นไป
เธอบอกว่าเป็นพยาบาลนะตัวเธอเองก็เป็นพยาบาลนะ

พาลูกชายอายุยี่สิบเอ็ดปีมาฉีดโมโรนาเข็มที่สาม

พอฉีดเสร็จปุ๊บลงลิฟต์มาจากชั้น๓
ค่ะมาที่ชั้นหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าจังหวะที่ประตูลิฟต์เนี่ยมันปิด
จู่ค่ะหลอดไฟที่อยู่บนเพดานลิฟต์มันช็อตค่ะ
จุดแล้วหลอดไฟมันก็ร่วงลงมาค่ะ

และลิฟต์หยุดทำงานก็คือลิฟต์ค้างนั่นแหละ
กับลูกชายตกใจมากทำอะไรไม่ถูกค่ะ
ตัวเธอเองมีประวัติติดลิฟต์ด้วย

พอตั้งสติได้ค่ะปลอบขวัญลูกชายก่อน
โทรหาน้องชายให้เข้ามาช่วยเหลือโอ้โห
ดีนะที่ในลิฟต์มันมีสัญญาณปกติในลิฟต์ไม่มีสัญญาณ

โทรได้นะคะแต่เธอก็ติดอยู่ในลิฟต์ค่อนข้างนาน

บอกว่าเป็นห้าสิบนาทีที่บีบหัวใจมาก
เจ้าหน้าที่ของโรงแรมต้องช่วยงัดประตูลิฟต์
บวกแล้วอีกสิบนาทีค่ะอยู่ในนั้นหนึ่งชั่วโมงเต็ม
ออกมาได้อย่างปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก
ส่วนสาเหตุที่ลิฟต์ค้าง
คาดว่าจะเกิดจากระบบไฟฟ้าขัดข้อง
พร้อมทั้งปิดการใช้ลิฟต์ตัวนี้ไปก่อน
ช่วงนี้โรงแรมอาจจะไม่ค่อยได้รับแขก
พอกลับมาใช้งานตามปกติอาจจะต้องซ่อมแซมบางอย่างนะคะ
ค่ะเออเดี๋ยวต้องดูแล้วก็ไม่รู้ไงว่าเอ๊ะ
เขามีการไปโคลกันไปคุยกันใช้โรงแรม

แต่ที่แน่หลายคนเวลาดูข่าวนี้แล้วขึ้นลิฟต์บางทีหล่อนนะคะ

กลัวว่าจะลิฟต์ค้างจะเกิดติดลิฟต์อีกนะคะ